ของรอยสักดาราค่ะบางคนเนี่ยสักเพื่อความสวยงาม แต่บางคนคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อสักเพราะว่ามีความเชื่อว่ามันจะเป็นมนต์ขลัง แล้วบางคนคุณผู้ชมเป็นพระเอกดังมากนะคะแล้วก็สักทั้งหมดสิบห้ารอยสักบนแผ่นหลังทั้งหมดเลยค่ะคนนั้นก็คือพี่อ้ำอธิชาตินั่นเอง คุณผู้ชมนี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ นะคะต้องบอ กว่าหลังพี่อ้ำใช่ อืม ค่ะ โอ้โฮ เยอะ เหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้ไม่เหลือพื้นที่ว่างเลยคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปมีทั้งหมดสิบห้ายันด้วยกันนี่ดูเลยนะคะภาพชัดๆค่ะพี่อ้ำบอกกับเรานะคะว่าชื่นชอบการสักเป็นชีวิตจิต
เลยล่ะค่ะ เพราะว่าคิดว่าเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งค่ะ แต่พี่อ้ำก็ออกตัวนะคะ ว่าเรื่องเสริมดวงหรือว่าปกป้องภยันตรายเหมือนที่คนอื่นเชื่อเนี่ย ส่วนตัวพี่อ้ำเนี่ยไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะคะ แต่การสักแต่ละลายเนี่ยมีความหมายทั้งสิ้นค่ะ มีครูบาอาจารย์สักให้นะคะ แล้วก็เป็นรอยสักเกี่ยวกับนักรบทั้งหมดไป

แต่ว่าพี่อ้ำเนี่ยคือเขาบอกว่าอย่างที่บอกไปไม่ได้สักเอาสวยงามไม่ได้สักเอาแบบของขลังนะคะแต่ว่าสักไปแล้วก็คือมันติดอกติดใจ เออนะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมค่ะก่อนสักก็ศึกษาข้อมูลก่อนแล้วกันเนาะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จาก